ช่วงนี้การแข่งขันนอกบ้านของนักกีฬาไทยเนี่ยถือว่าคึกคักมากนะครับ
ตอนนี้วอเล็กบอลผู้หญิงเราก็แข่งมานักกีฬาพาราลิมปิกก็เพิ่งจะกลับมา
ส่วนนักเตะไทยก็เดินทางสวนมากับฟุตซอลนะครับ
นั้นเนี่ยมันก็น่าจะมีความสำคัญหลัง
จากนี้ว่าการเชียร์ของเราสองนัดของทีมชาติชุดใหญ่สี่คะแนนเป็นงานที่ค่อนข้างยาก
ซึ่งตอนนี้ก็เตรียมทีมอยู่ที่สหรัฐอารับเอมิเรต
ล่าสุดเนี่ยก็มีการพูดคุยกันถึงเรื่องของแท็กติก
ซ้อมกันเข้มในเรื่องนี้เลยว่าจะเตรียมแท็กติกอย่างไร
ในการเจอกับเจ้าถิ่นสหรัฐอารับเอมิเรตนะครับ

เราหวังว่าในนัดที่สามกับนัดที่สี่ที่จะแข่งขันเนี่ย

ครับนั่นคือเป้าหมายนะครับติดตามความพร้อมกันหน่อยครับ

ชายทะเลนะครับ ลมแรง

ไม่ได้อยู่ที่ชายทะเลแต่ที่นั่นลมแรง
ก็นี่เป็นปัญหาส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องเอามาปรับกันนะครับ
ส่วนเรื่องของแท็กติก ความเข้าใจในเกมเนี่ย
พี่ซิโก้นะครับก็เน้นให้นักเตะเนี่ยทำความเข้าใจ
ซึ่งจะต้องใช้ว่าทีมไทยเนี่ยจะต้องไล่บอลจากเขาเป็นหลักอยู่แล้วนะครับ
เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยไปเล่นเป็นทีมเยือนเนี่ยเจ้าบ้านก็จะได้ครองบอลก็ว่ากันอย่างนี้นะครับ
ดังนั้นเนี่ยเป้าหมายสำคัญคือการเข้าใจแท็กติกของเกมที่พี่ซิโก้นั้นใส่ให้กับนักเตะ
ซึ่งเป็นส่วนสำคัญในการเก็บคะแนนแรกให้ได้ครับ
ติกวิธีการเล่น ว่าถ้าเราเข้าใจทฤษฎี ถ้าเราเข้าใจหลักการนะฟุตบอลมันมีเล่นเป็นกับเล่นได้ ถ้าเล่นได้เนี่ยก็เล่นไปตามเรื่องตามราวแต่เล่นเป็นก็หมายว่ารู้เชฟ รู้ตำแหน่ง รู้การเคลื่อนที่ คนที่มีบอลกับคนที่ไม่มีบอล จะทำงานสัมพันธ์กันยังไง ก็ เด็กทุกคนก็ พยายามปรับตัว
แล้วก็ล่าสุดนะครับซิโก้ยังบอกอีกว่า
ตามที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้เนื่องจากสภาพร่างกายของนักเตะนั้น
ยังไม่พร้อมที่จะลงสนามจึงคิดว่าจะให้รักษาความฟิตให้สมบูรณ์ที่สุด
โดยไทยนั้นก็เจอกับสหรัฐอารับเอมิเรตนะครับในวันที่ หก ตุลาคมอย่างที่เรียนให้ทราบไป
จากนั้นครับจะเดินทางสู่ประเทศอีรานนะครับเพื่อแข่งขันกับอีรักษ์ในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมครับ
ส่วนทีมสิบเก้าปีนะครับก็เก็บตัวฝึกซ้อมก่อนจะไปที่บาเรนนะครับ
โดยจะเดินทางเข้า สหรัฐอเมริกาก่อนนะครับในเวลาหนึ่งสัปดาห์ด้วยกัน
เมื่อวานมีการเรียกนักเตะรายงานตัวนะครับก่อนจะแข่งขันวันที่ สิบสามถึงสามสิบ ตุลาคมนี้
โดยโค้ชจุ่นนะครับอนุรักษ์ศรีเกิดหัวหน้าผู้สอนก็
ปรับผู้เล่นนะครับจากชุดรองแชมป์อาเซียนประมาณ สิบเอ็ด คน
เพราะว่านักเตะเนี่ยลงทะเบียนเอาไว้ก็เขาบอกว่าถือว่าเป็นความผิดพลาดนะครับ
เพราะว่าลงทะเบียนไว้เพียงแค่ สามสิบเอ็ด คน จริงๆแล้วเนี่ยมันลงทะเบียนได้ ห้าสิบ คน แต่ ครับ
สุดท้ายลงน้อยไปแล้วก็มีปัญหาคนบาดเจ็บถอนตัวไปอีก
ทำให้เหลือนักเตะที่ใช้งานได้ตอนนี้ ยี่สิบหก คน
ก็มองในแง่ดีคือมันก็ตัดตัวน้อยตัดสามคนก็จบเลยนะครับ
ก็จะตัดให้เหลือ ยี่สิบสาม คน
ใช่ครับ นะก็เดี๋ยวใช้เวลาในการตรวจสอบกันนะครับก่อนเดินทางไป สาม วันนะครับ
ส่วนรอบแรกเจอกับเกาหลีใต้ก่อนต่อด้วยซาอุดีอาระเบียแล้วก็บาเรนเจ้าภาพ
ก็ตั้งเป้านะครับเก็บห้าคะแนนเพื่อเข้ารอบแปดทีมสุดท้าย
ก็ถ้าเข้ารอบสี่ทีมก็การันตีเลยได้ตัวทันทีนะครับ
ก็จะเป็นหนึ่งในสี่ทีมของโซนเอเชียที่ไปเล่นฟุตบอลโลกในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี
รอบชิงชนะเลิศระหว่างบุรีรำยูไนเต็ดพบกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ
ในวันที่ สิบห้า ตุลาคมนี้ที่สนามสุพัชลาศัย
ผลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนะครับนายกสมคมกีฬาฟุตบอล
ถึงกรณีที่เมืองทองนั้นยื่นอุทธรณ์เพื่อขอให้กองเชียร์นั้น
ได้เข้าชมเกมนัดชิงชนะเลิศให้ได้
เรื่องนี้ครับทางคณะกรรมการอุทธรณ์จะสรุปอีกครั้ง
ในวันที่ สาม ตุลาคมนี้ ซึ่งทางด้านพลตำรวจเอกสมยศเนี่ย
ก็ยืนยันนะครับว่าเจ้าตัวนั้นจะไม่ชี้นำหรือว่าก้าวก่ายในเรื่องนี้ครับ แฟนๆเมืองทองก็ลุ้นกันได้นะครับก็อยากให้เป็นสีสันของฟุตบอลเพราะว่าแฟนบอลดีก็มีอยู่เยอะ นะครับแล้วมันก็เป็นแมตช์สำคัญที่เป็นแมตช์ในฝันของ แฟนบอลชาวไทยอยากเห็นทีมใหญ่สองทีมนี้เจอกันนะครับ ครับ อ่า ครับ